เราไม่ทันได้พูดกันถึงสิ่งที่คนมองไม่เห็นชอบเลยอะ
คนคนหนึ่งกลายเป็นคนมองไม่เห็นแล้วอะ

ซึ่งตอนเนี้ยมันก็อาจจะมีแค่
เป็นโอเปอเรเตอร์เป็น เป็นหมอนวด เป็นคนขายลอตเตอรี่อะไรเงี้ย มันมีอยู่แค่ไม่กี่อย่าง
ตอนนี้พลอยรู้สึกว่า
สิ่งที่เราทำอยู่อะมันสามารถ พัฒนาต่อไปได้หมดเลย
อย่างสมมติวาดรูปอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะวาดให้ดีขึ้น

แล้วพอเราวาดต่อไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าทุกทุกครั้งที่เรา เรา เราวาดใหม่
ทำอย่างนี้ได้หรือเปล่าแล้วเราเริ่มสนุกกับการลอง
เรื่อยๆ แล้วก็ทำให้คนอื่นๆที่มองไม่เห็นเนี่ยเขารู้สึกว่า
เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ชอบวาดรูปก็ได้

สิ่งที่เขาอยากทำไหมอะไรเงี้ย สมมติเขาชอบดนตรีเขาก็อาจจะหาเทคนิคใหม่ๆเกี่ยวกับดนตรี
ต่อไปเรื่อยๆในแต่ละวันที่เขาตื่นขึ้นมา
เขาก็จะเริ่มรู้สึกว่าเออชีวิตมัน มันสนุกนะมันมีสิ่งอื่นๆให้ลองอีกเยอะแล้ว
แล้วทุกครั้งที่เราเราลองทำสิ่งใหม่ๆอะค่ะ มันก็มีคนรอบข้างเราที่เห็น
มีคนอื่นๆที่เขาเริ่มเห็นว่า เฮ้ยแค่เราแค่เราลองแค่เราได้ทำสิ่งที่เราอยากทำ มัน
มันเจอสิ่งใหม่ๆมากมายเลยอะไรเงี้ย
พลอยก็คิดว่าสิ่งที่พลอยทำมันอาจจะทำให้คนอื่นๆที่อยู่รอบๆ
เริ่มเริ่มเห็นว่างั้นเรา คนงั้นเราให้โอกาสคนมองไม่เห็นได้ลองบ้างดีกว่า
ให้เขาได้ลองทำอันนี้ไหมลองทำอันนั้นไหมอย่างเงี้ย
ซึ่งโอกาสที่จะได้ลองมันก็ทำให้คนมองไม่เห็นได้รู้จักตัวเองเพิ่มมากขึ้น
ได้มีโอกาสค้นหาสิ่งที่เขาชอบเพิ่มมากขึ้น
คนหนึ่งกลายเป็นคนมองไม่เห็นแล้วอะเขาก็จะเริ่มหาข้อมูลว่า เอ๊ะ
เขาทำอะไรได้บ้าง ซึ่งตอนเนี้ยมันก็อาจจะมีแค่
มันมีอยู่แค่ไม่กี่อย่าง แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเราสนุกกับการลอง
แล้วคนรอบข้างเราเริ่มเห็นว่าการให้โอกาสคนมองไม่เห็นได้ทดลองอะ
มันนำไปสู่อะไรบ้างมันไปเจอสิ่งใหม่ๆอะไรบ้าง
มันก็จะเกิดอาชีพใหม่ๆพอคนคนคนหนึ่งที่เขา
กลายเป็นคนมองไม่เห็นแล้วปุ๊บเขาก็อาจจะเริ่มคิดแล้วว่าอ๋อ
มันมีคนนี้คนนู้นคนนี้นะที่เขาลองทำสิ่งนี้สิ่งนั้นอยู่
แล้วจริงๆแล้วไอ้สิ่งที่เขาชอบอะเขายังเอามาทำได้
ตอนที่เขาไม่เห็นไหม เขาเขาลองทำดูไหม
เขาอาจจะเจอวิธีที่เหมาะกับคนมองไม่เห็นก็ได้อะไรเงี้ย
แล้วพอเขาเจอมันก็เป็นอาชีพใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นมาเพิ่มมากขึ้น
มันก็จะทำให้โอเคตอนเนี้ยพลอยเริ่มจากจุดที่พลอยทำอยู่
แต่ว่าพอเราทดลองไปเรื่อยๆแล้วคนเริ่มเห็นถึงความเป็นไปได้
เขาก็จะเริ่มไปลองกับอาชีพอื่นๆ เราก็จะเริ่มเห็นว่า
อาชีพนี้ก็ทำได้เหมือนกัน
เราทำลายความกลัวของเราได้เรื่องนี้ค่ะ
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า มันจะทำให้เราเริ่มเห็นที่มาที่ไปของความกลัวของเรา
ว่าจริงๆแล้วเรากลัวอะไรหรอ แล้วมันเป็นอย่างที่เราคิดไหมอย่างเงี้ย
แล้วมันเลยทำให้เราเริ่มเริ่มที่จะอยากทำลายความกลัวในด้านอื่นๆต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
เราผวามากกลัวมาก
เราก็อาจจะต้องค่อยๆปรับใจเราว่า
ไอ้ที่เรากลัว ไอ้สิ่งที่เรากลัว มันเป็น มันเป็นอดีตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นสิ่งที่ มันเกิดขึ้นตรงนั้น แล้วมันก็จบตรงนั้น
แล้วมันบังเอิญว่า มันมีสิ่งนี้เข้ามาทำให้เรากลัวนะ
แต่ตอนนี้มันจบแล้ว แล้วทุกครั้งที่เราเริ่มออกไปทำสิ่งนั้นใหม่
มันไม่เหมือนเดิมแล้ว เราเราได้เรียนรู้บางอย่างจากอดีต
แล้วเรารู้วิธีที่จะป้องกัน เรารู้วิธีที่จะ ทำ ทำมันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
แล้วสภาพแวดล้อมอะไรทุกอย่างมันก็ มันก็มีการเปลี่ยน เวลามันก็เปลี่ยน
ทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดอะไรอย่างเงี้ยพอเราพอเราเริ่มแยกแยกออกได้ว่า
อันเนี้ยมันเป็นประสบการณ์ในอดีตเรา แต่ว่าเราเริ่มทำใหม่อีกครั้ง
มาเป็นมาเป็นปัจจุบันมาเป็นสิ่งใหม่แล้ว
มันก็จะทำให้เราค่อยๆปรับใจตัวเอง เรียนรู้ตัว เรียนรู้สิ่งที่มันเกิดขึ้น
แล้วก็วางความกลัวในอดีตลง
เขียนออกมาจนกระทั่งคนอ่านไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นคนตาบอด

อะไร เพราะว่าเราจะไม่เราจะไม่ได้รู้เลยว่าข้างในของคนมองไม่เห็นเนี่ย
เขาคิดอะไรบ้าง เขารู้สึกอย่างไรบ้าง
เขามีอะไรอยู่บ้างที่อยากจะบอกโลกภายนอก
เพราะฉะนั้นเราเริ่มสิ่งที่เราเริ่มก็คือ
เธอจงเขียนในฐานะที่เธอมองไม่เห็น
แล้วกำลังจะบอกแก่คนมองเห็นทั้งหลายว่าเธอคิดอะไร
เธอต้องการอะไร เธอเข้าใจอะไร เธอไม่เข้าใจอะไร
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าเราสื่อสารกันได้อย่างนี้เนี่ย
วันหนึ่งคนปกติก็จะเข้าใจคนมองไม่เห็นมากขึ้น
เห็นใจคนตาบอดมากขึ้นหรือไม่เห็นใจ
แต่ว่าก็ควรจะรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่
เพราะฉะนั้นวิธีอย่างนี้เนี่ย
เราทำให้คนตาบอดมีค่ามากขึ้นในฐานะที่เขาเป็นคน ตาบอด
ไม่ใช่ปลอมตัวมาเป็นคนตาดี
เราไม่ต้องการให้คนตาบอดปลอมตัวมาเป็นคนตา
เพราะฉะนั้นพลอยเขียนทุกข้อความในฐานะคนมองไม่เห็น

เราก็ปลอมไม่ได้ปลอมเหมือนเขาไม่ได้

คนตาเห็นก็จะบอกว่าสี
ดวงอาทิตย์ขึ้นเป็นสีทอง

เหมือนถ้าเราจะพูดถึงดวงอาทิตย์ เราก็ต้องไปหาข้อมูลว่า มันเป็นสีทองจริงๆหรือเปล่า นะเวลานี้ สมมติเราคิดว่าเราเคยได้ อืมอืม
ดวงอาทิตย์สีทองแต่ว่า ไอ้จริงๆ
แล้วเวลาเวลามันขึ้นอยู่กับเวลาด้วย ถ้าถ้ามันเป็นเวลาเย็นมันอาจจะไม่เป็นสีทองก็ได้อาจจะเป็นสีอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วเราจำจำมาว่ามันสีทองแล้วเราก็ไปเขียนมันก็ อืม

วัยวะหรือ ผัสสะทั้งหลายเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
เรื่องส่วนตัวของแต่ละคนนะเพราะว่าพลอยพลอยโชค พลอยโชคดีอย่างหนึ่ง
ปล่อยถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านสมัยนี้ก็บอกว่าคิดบวกนะ
แต่พลอยไม่ได้คิดบวกหรอกพลอยมองโลกในแง่ที่มีความหวัง
การมองโลกในแง่ที่มีความหวังเนี่ยทำให้เรา เราเข้มแข็ง
เพราะว่าเราเชื่อว่าไอ้ความยากลำบากที่เป็นอยู่นี่มันจะผ่านไป
แล้วพอมันผ่านไปได้มันก็หวังต่อไปอยู่ว่ามันจะผ่านไปได้เรื่อยๆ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
แต่ละแต่ละครั้งที่เราได้ทำอะค่ะมันมันคือการทดลองมัน
ไม่มันไม่มีทาง สำเร็จตั้งแต่ในครั้งแรกเลย
เหมือนคนหัดปั่นจักรยาน มันไม่มีทางปั่นได้ในวันแรกเลย
มันก็ต้องคนปกติมันก็ต้องล้มอยู่แล้วปั่นจักรยานก็ต้องล้มอยู่ แล้ว
แต่ว่าเรามีเราโชคดีตรงที่เราเรามีโอกาสที่เราได้
ลองแล้วก็มี คนที่ให้ โอกาส ให้ อืมช่วย ให้เรา
เราได้ลอง เพราะฉะนั้นถ้ามัน ไม่สำ รอยลองทุกอย่าง
ร็จเราก็แค่รู้ว่าอ๋อวิธีนี้มัน มันไม่ใช่นะเราก็แค่หาวิธีใหม่ ไป เรื่อย พลอย พลอยเป็นนักวิ่งนะครับวิ่งกี่กิโลตอนนี้
ประมาณสิบสาม สิบสามกิโล
ผมรู้สิบสามทันทีแล้ว